ต่อ เอางี้ข้าจะสอนขั้นพื้นฐานให้เจ้านะ
ตัวอย่างเช่น ให้เครื่องสำอางกับนาง ให้ดอกไม้ที่ทำให้นางยิ้มได้
วิธีตื้นๆแค่นี้ไม่มีผลอะไรกับนางหรอกนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะสอนวิธี หลีหญิงให้กับเจ้าเอง ดีไหมล่ะฮะ ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก
ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง